จังหวัดพิศนุโลกนะคะมีเหตุฆ่าโหดปริศนาเกิดขึ้น
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ในป่าข้างทาง
สภาพศพคือถูกถุงดำคลุมหัวถูกเชือกรัดคอ
แล้วกางเกงยีนกับกางเกงชั้นในเนี่ยถูกดึงลงไปกองที่ข้อเท้า
แต่โดยรอบพื้นที่ไม่มีร่องรอยเลือดไม่มีร่องรอยการลากเลย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนต่างถิ่นที่ถูกฆ่าแล้วก็เอามาพรางที่นี่
เรื่องนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกตกใจมากนะคะแล้วก็รองพบตรบอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงพื้นที่ไปสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเองด้วย
ติดตามจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
ชาวบ้านบ้านห้วยทรายเหนืออำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
พบศพชายนิรนามอายุประมาณสี่สิบปีในพงหญ้าข้างทาง
ในพื้นที่ลาดชันไปกว่าสิบเมตรสภาพศพสวมเสื้อยืดแขนยาวสีขาว
ท่อนล่างกางเกงยีนและกางเกงชั้นในถูกดึงลงมาไว้ที่ข้อเท้า
ศีรษะถูกคลุมด้วยถุงดำและมีเชือกสีดำยืดได้ประมาณหนึ่งเมตร
มัดไว้ที่คอและบาดแผลที่โหนกแก้มยาวประมาณสี่เซนติเมตร
ที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือรอยเลือด
เชื่อว่าเป็นการนำศพมาทิ้งเพื่ออำพลางคดี ชาวบ้านที่พบศพบอกว่า
เหมือนมีอะไรดนใจให้ไปตัดไม้ไผ่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ทั้งที่ไม่เคยไปมาก่อนหลังพบศพรีบบอกญาติให้มาช่วยดู
โทรหาตำรวจเชื่อว่าคนก่อเหตุเป็นคนต่างถิ่น
ฆาตกรรมแล้วนำศพมาทิ้งเพราะจุดพบศพไม่ค่อยมีคนผ่านไปมา
และผู้ตายไม่ใช่คนแถวนี้ยอมรับว่ากังวลใจ
หลังตำรวจสอบปากคำสองวันยืนยันบริสุทธิ์ใจ
ได้ยินหลานพูดอย่างนี้ผมก็เลยตั้งงั้นต้องไปดูก่อนถึงจะมั่นใจแจ้งตำรวจเขา ดูแล้วมั่นใจก็เลยแจ้ง ไปแจ้งตำรวจเลย ประมาณตอนเที่ยงครับจะไปตัดไผ่ ทำ ที่มัดข้าว
พอดีแปลกใจว่าเอ๊ะตรงนั้นเป็นอะไรว่าใครเป็นรอยอะไร
มองดูซะหน่อยแล้วเจอครับแล้วก็วิ่งกลับมาเลยครับ
แนวทางการสืบสวนตำรวจตั้งไว้หลายประเด็น
ทั้งชู้สาวยาเสพติดความขัดแย้งส่วนตัว

ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งโดยเชื่อว่าผู้ก่อเหตุ
น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่รู้เส้นทางเป็นอย่างดี
และมีมากกว่าสองคนทำหน้าที่ดูต้นทาง
และลากศพมาทิ้งอำพรางในพงหญ้าแล้วถกกางเกงยีน
กางเกงชั้นในลงมาที่ข้อเท้า
อำพลางว่าเป็นการฆ่าด้วยเหตุชู้สาวเพื่อเบี่ยงเบนประเด็น
ตั้งประเด็นในการสืบสวนอยู่ทุกประเด็นนะครับ
ยังไม่ได้ตัดเป็นคดีที่ไม่มีพยานบุคคล
ที่รู้เห็นอันนี้คือคือปัญหาของเรา
แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็จะสืบสวนนะครับ
เป็นคดีฆาตกรรมแน่นอนนะครับ
เพราะว่ามีร่องรอยมีเชือก
ประเด็นว่าเป็นมงค์หรือไม่เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นว่า
มงค์หรือคนไทยนะครับเพราะมันเร็วเกินไป
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหกสืบจังหวัดพิศนุโลก

เร่งลงพื้นที่ในรัศมีห้ากิโลเมตรจากจุดเกิดเหตุ

แต่ยังไม่พบข้อมูลของผู้สูญหาย
และต้องเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงด้วย
ประทุศกรรมของคนร้ายที่ใช้ถุงดำคลุมศีรษะ
เชือกรัดคอและมีการอำพรางทิ้งศพ
ทำให้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เตรียมลงพื้นที่ในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้เพื่อเร่งคลี่คลายคดี
สุภกิจตะโกจินถ่ายภาพ วิมลวรรณธรรมภักดี รายงาน